หมอปลาก็มานะฮะวันนี้ นี่คุณผู้ชมรอเลยบอกหมอปลามาแล้ว
ไหนดูซิว่าจะเป็นผีตนไหน อะลองดูกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแถวบางนาในกรุงเทพนะฮะ ค่ะ
หนูน้อยคนนี้เด็กหญิงวัยหกขวบน้องส้มโอนะครับคือทางผู้ปกครองบอกว่า
ส้มโอมักจะมีอาการอาเจียนเวียนหัว อาการคล้ายหมอปลานะ
แต่มีรอยช้ำขึ้นตามตัวด้วย เนี่ยอันนี้ไม่คล้ายแล้ว
ตรงเนี้ยเกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ แล้วที่สำคัญนี่รอยช้ำนะฮะ
เวลาไปสถานที่ ที่มันมีสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งลี้ลับอะ
ช่วงกลางคืนไปวัดอย่างนี้
หรือไปโรงพยาบาลนี่เห็นไหมฮะนั่งวิวแชร์อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
น้องส้มโอมักจะเห็นผี แล้วจะมีตุ่มใสปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาตามตัว
เคยพาไปดูดวงพาไปหาหมอดู เขาบอกกันว่าน้องส้มโอเป็นเด็กที่มีซิกเซนส์
อืม สัมผัสที่หก สัมผัสถึงสิ่งเร้นลับได้
มิติลี้ลับอะไรแบบนี้ อ่านี่นะฮะทุกผู้ชมครับวันนี้ นี่ติก็ไปเลยนะฮะ
ติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา นี่ไปหาคุณแม่ของน้องส้มโอนะครับ
คุณแม่อายุสามสิบแปดนะฮะคุณแม่ก็นี่บอกลูกสาวเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้
ตั้งแต่หนึ่งขวบปัจจุบันอายุหกขวบแล้วทีนี้ตอนที่อายุสองขวบเนี่ย
ตอนนั้นแม่กับลูกเนี่ยอยู่ในห้อง อยู่อยู่ห้องฝั่งตรงข้าม
ปีนหน้าต่างออกมาแล้วกระโดดลงไปฆ่าตัวตาย
อุ้ยอ่าอย่างนี้เลยนะฮะห้องตรงข้ามนะครับ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นลูกสาวสองขวบไม่ได้เห็นนะฮะ แต่อยู่ดีในห้องเนี่ย
น้องกรีดร้องเหมือนคนเจ็บปวด ซึ่งแม่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งเวลาผ่านไปแม่บอกพาลูกสาวไปวิ่งเล่นข้างล่างตึก
พอน้องส้มโอวิ่งผ่านตรงจุดที่เขากระโดดลงมาตาย อยู่อยู่ลูกล้ม
แล้วป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุวันรุ่งขึ้นลูกก็ป่วยจนต้องพาไปหาหมอ
หมอตรวจหมอวินิจฉัยอะไรแล้วก็ไม่เจอโรคนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นี่ติก็เลยไปดูจุดที่น้องส้มโอมักจะล้มเวลาเดินหรือว่าวิ่งผ่านนะครับ
เป็นจุดที่เขาเคยมีคนกระโดดลงมาเสียชีวิตนี่แถวนี้ติก็ไปคำใหญ่เลย
อ่าแต่ส้มโอตอนนี้หกขวบนะ แม่บอกตั้งแต่ส้มโอสองขวบอะ นี่ฮะ
ปูนก็ค่อนข้างเรียบนะฮะไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรนะครับ
ถ้าจะวิ่งผ่านแล้วสะดุดล้มมันก็ไม่น่าจะใช่ คุณแม่ของน้องส้มโอบอกว่าจุดนี้แหละ
ที่คนกระโดดลงมาแล้วเสียชีวิตนะครับจากนั้นแม่ของน้องส้มโอ
ก็พาติไปบนห้องพัก แล้วก็เล่าเล่าเรื่องราวความเป็นมาให้ฟังด้วย
บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเธอเนี่ยมีลูกสองคนแล้วอยากมีคนที่สามอยากได้ผู้ชาย
ก็ไปบนบานขอกับเท้าฮิรันพนาศูนย์เอาไว้ โดยบอกว่าหากได้ลูกชายนะ
จะเอานางรำมาถวายแล้วตัวเธอก็ตั้งท้องนะฮะ
สุดท้ายพอคลอดออกมาเนี่ยเป็นลูกสาว ก็เลยไม่ไปแก้บน
ก็ขอลูกชายเอาไว้ คือตอนที่ท้องได้สามเดือนเนี่ย ค่ะ
ตอนนั้นก็มีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะครับก็เคยเคยมีความไม่สบายใจมาก่อนนะ
ไปหาหมอปลามานะตอนนั้นหมอปลาบอกมีวิญญาณมีสัมภเวสีตามอยู่
แล้วมือทุบหลังอ่าบอกให้สู้คดี สุดท้ายศาลยกฟ้อง ค่ะ
ระหว่างที่มีคดีความเนี่ย เธอถูกตัดสินให้มีความผิดด้วยนะฮะ
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังรอส่งสารเธออุ้มท้องไปอยู่ในห้องขังของศาล
รอเงินประกันตัวซึ่งตามความเชื่อคนท้องหรือว่าเด็กเนี่ย
ไม่ควรเข้าไปอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ที่เป็นธรณีศาลหากเข้าไปจะมีเรื่องไม่ดีตามมา
กระทั่งมีคนมาประกันตัวออกมาได้เนี่ยเธอก็ไปวัดท่าไม้
วันนั้นคนเยอะมากนะเยอะแยะไปหมด
อยู่หลวงพ่ออุเทนหลวงพ่ออุเทนฮะท่านเจ้าวาดวัดท่าไม้
เดินเข้ามาหานะฮะมาหาน้องส้มโอนะ แล้วเป่ากระหม่อมให้
เธอยังแปลกใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
พอน้องส้มโออายุสองขวบก็เกิดเหตุคนกระโดดฆ่าตัวตาย

จากนั้นน้องส้มโอก็ป่วยไม่มีสาเหตุ
สำคัญน้องส้มโอเคยบอกว่าเห็นวิญญาณตรงบันไดภายในบ้าน
เป็นวิญญาณครึ่งท่อนล่างไม่มีท่อนบน
ก็ไปปรึกษาหมอปลาก็บอกว่าน้องส้มโอเนี่ยเป็นเด็กมีบุญ
ทำให้วิญญาณสัมภเวษีมาขอส่วนแบ่งมาขอกินบุญในตัวน้อง
ทำให้น้องเนี่ยเจ็บป่วยต่อไปเธอก็กลัวว่าวิญญาณสัมภเวษีเนี่ย
มาบ่อยเนี่ยจะมาขอแบ่งส่วนบุญอะไรมากินบุญบ่อยเนี่ย
เดี๋ยวเกิดจะมาเอาชีวิตลูกเนี่ยจะทำยังไง
ตอนนี้เป็นห่วงลูกมากอยากให้ลูกหายเป็นปกติ
ทุกวันนี้ไม่ได้พาลูกไปเที่ยวไหนเลยไปก็ไปแต่โรงเรียน
เพราะเวลาผ่านบริเวณที่ที่มีสัมภเวสีเนี่ย
แล้วกลับมาบ้านลูกจะป่วยทุกทีเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ
นี่อย่างนี้เห็นไหม เวลามีเนี่ยรอยช้ำ อันนี้คือ
รอยเจ็บรอยปวดเวลาผ่านพื้นที่ต่าง
แล้ววิญญาณมาขอส่วนบุญ อ๋อแต่ที่ว่าแต่น้องอาจจะช้ำเพราะน้องล้มใช่ไหม
เห็นไหม ที่ผ่านมาเธอเคยพาไปเที่ยวศาลเจ้าที่ชลบุรีนะฮะ อยู่
อยู่ลูกก็ล้มจนแขนเขียวอีกต้องเข้าโรงพยาบาล
หมอบอกลูกเป็นตุ่มน้ำพองไม่มีวันหาย
โรคตุ่มน้ำพองเหรอคะ หมอบอกนะฮะ
เธอก็ไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะกินเจในช่วงเทศกาล
อยู่ลูกก็หายจากโรคตุ่มน้ำพอง แต่เธอบอกเรื่องทั้งหมดยืนยันแล้วนี่คือความเชื่อของเธอนะฮะ
เธอเชื่อว่าเหตุการณ์ที่คนกระโดดตึกลงมาเสียชีวิตครั้งนั้นน่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดการเชื่อมต่อวิญญาณสัมภเวสีกับลูกสาวของเธอ
สมองเข้าอุโมงเช็คหมดทุกอย่างประสาท ประสาทตาประสาทหูไม่พบค่ะ
ตอนนี้ก็คือกำลังหาอยู่ว่าเป็นโรคอะไรไม่เจอ
คือเขาอาจจะสัมผัสได้แล้วมันเปิดหรือเปล่าครับ

สัมผัสคนที่โดดได้ไหม
ใช่เขาอาจจะในตัวแม่คิดว่าเขาคงทรมานอยู่ตรงนี้
เขาคงอยากจะพูดกับใครบางคนว่าช่วยทีอะไรอย่างนี้

เราก็ถามไป ยัง น้อง ชายของผู้ ที่เสียชีวิตนะฮะไม่มีตัว เพียงแค่ขา เพียง
ที่อยู่ตึกเดียวกันที่ว่ากระโดดลงมาเสียชีวิต
คือน้องชายบอกว่าก็เชื่อว่าวิญญาณพี่ยังอยู่นะ
แม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วสี่ปีแล้ว ค่ะ
ตั้งแต่ส้มโอสองขวบอะปัจจุบันส้มโอหกขวบอะ
ที่เชื่อว่าวิญญาณพี่ชายยังอยู่เพราะว่า
มกราคมของทุกปีพี่ชายจะมาเข้าฝัน ว่าให้ทำบุญไปให้หน่อย
เชื่อว่าพี่ยังวนเวียนอยู่แถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละนะ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้องส้มโอเนี่ยถึงล้มป่วย
แล้วก็ชอบมาเดินสะดุดล้มในจุดที่พี่ชายตกลงมาเสียชีวิต
หมอปลานะครับบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ

ค่ะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก เวลาน้องส้มโอเดินผ่านจุดที่มีคนเสียชีวิต
ผ่านศาลผ่านวัด แข้งขาจะไม่มีแรง มีบาดแผลอะไรเกิดขึ้น มันผิดปกติมากหมอปลาบอก
ผมก็เพิ่งรู้ว่าตัวของแม่น้องส้มโอเนี่ยเขาเคยมาหาผมและผมเคยทักเขาว่าในตัวแม่เนี่ยมีวิญญาณเข้าไปอยู่
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกเหนือธรรมชาติหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเวลาน้องผ่านไปจุดที่เขาโดดตึกลงมาตาย น้องก็จะเกิดอาการขาแข้งไม่มีกำลัง
เพื่อจะได้ช่วยเหลือทั้งแม่ และทั้งน้องส้มโอครับ